คุณเนี่ยเมื่อกี้หน้าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นักข่าวไปปักหลักรอใช่ไหม
คราวนี้ดิฉันจะพามาดูหน้าสถานปฏิบัติธรรมหน่อยค่ะ
นี่นักข่าวก็มาปักหลักรอเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่มีการบวชโยคีพราม

โยคีปอโยคีโรเบิร์ต
พอหลังจากมีการปลงผมบวชโยคีพรามเรียบร้อยแล้ว

จะมีการเดินทุดงเท้าเปล่าจากสถานปฏิบัติธรรมนะคะ
เพื่อที่จะขึ้นเขากระโจมแล้วก็ปักกรดปฏิบัติธรรม

นักข่าวไปปักหลักรอว่าจะมีการปักกรดปฏิบัติธรรมหรือไม่

นักข่าวไปกันตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองอยู่ค้างคืน

ใช่ค่ะก็ไปรออยู่ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ถือว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่เป็นสาขาของวัดท่าไม้
แล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการบวชโยคีพรามแล้ว
ก็มีการเปิดเผยว่าทั้งคู่จะออกเดินทุดงด้วยเท้าเปล่าจากสถานปฏิบัติธรรม
ไปยังเขากระโจมแล้วก็ปรากฏหนึ่งคืน
ส่วนวันต่อไปเนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินใจนะว่าจะออกทุดงไปพื้นที่ไหน
ทีนี้นักข่าวของเรารอรออยู่ค่ะตีสี่อุ้ยมาจากหลายสำนักเลยนะนักข่าวนั่นน่ะ
ปักหลักรอเพราะว่ากำลังดูอยู่อันนี้คือภาพตอนตีสี่คุณผู้ชม เนี่ย ใช่ฮะ

คือเขาไม่ให้เข้าไปนะปฏิบัติธรรมแห่งนี้เขาก็ไม่ให้นักข่าวเข้าไป
นักข่าวก็ต้องจดจ้องอยู่ข้างนอกเลยฮะ

จะมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างหรือว่าทางทีมหรือทางคณะของสถานปฏิบัติธรรม

ก็รออยู่ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีตีสี่ยี่สิบ มีการตีระคังเหมือนกับเป็นการเรียกพระสงฆ์
แล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมให้มารวมตัวกันที่สาราปฏิบัติธรรมเป็นการทำวัดเช้า
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยตีสี่สามสิบเก้านาทีเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพนะ
นักข่าวก็เอ๊ะเอ๊ะใช่ไหมนะใช่คันเดียวกันกับที่จ๊อปน่ะ
ขับคันนี้ไปเจอที่ปั๊มน้ำมันไหมนี่นี่เอาเปรียบเทียบภาพกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้ตัดมาดูภาพเมื่อตอนเช้ามืดเมื่อเช้าอีกทีนึง
มีคนลงมาจากรถเปิดประตูค่ะคุณผู้ชมครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ขับเข้าไปในสถานปฏิบัติธรรม
ก็นี่ไงนักข่าวบอกว่าคล้ายมองเห็นคล้ายจ๊อป
นี่คือเข้าไปในสถานปฏิบัติธรรมเลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อนะ

สื่อก็ตะโกนเรียกไว้ก่อนแล้วจ๊อปจ๊อป
เขาก็ไม่หันใช่หรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิแต่ว่านักข่าวบอกว่ารูปร่างคล้าย
ทีนี้หลังจากนั้นนักข่าวก็รออยู่แต่ด้านนอกเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าข้างในก็ได้ยินแหละเป็นเสียงสวดมนต์ทำวัดเช้า
จนถึงประมาณตีห้าครึ่งตีห้าสามสิบสองนาที
แล้วก็เงียบไปพักหนึ่งเลยเกือบครึ่งชั่วโมง
จนหกโมงเนี่ยคือคนที่อยู่ในสาราปฏิบัติธรรมเนี่ย
ก็ออกมากรวดน้ำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
พระสงฆ์ในสถานปฏิบัติธรรมก็ออกเดินบินทบาท
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของการเดินบินทบาทเนี่ย

สถานปฏิบัติธรรมน่ะตอนแรกเขาบอกแบบนี้
ว่าทางโยคีปอกับโรเบิร์ตเนี่ยนะ
จะร่วมกันถือย่ามออกบินทบาทสายสอง
นักข่าวตามสินักข่าวตามไปเลยค่ะว่าเอ๊ะเราจะได้ภาพไหม
แต่พอตามไปไม่เจอทีนี้ทำไง
นักข่าวก็ต้องเลี้ยวรถกลับมาค่ะกลับมาที่สถานปฏิบัติธรรม

ยืนอยู่ตรงทางเข้าสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็อยู่กับพระสงฆ์นี่

ชุดสีน้ำตาลเข้มนะถ้าเป็นโยคี

ทีนี้พอเห็นนักข่าวนี่นี่
เห็นนักข่าวแล้วทั้งหมดเนี่ยนะเดินเข้าไปในหอฉัด

เออทีนี้นักข่าวเองก็พยายามสอบถามทางพระสงฆ์ที่อยู่ในสถานปฏิบัติธรรมนะ
ว่าเอ๊ะท่านคะเดี๋ยวทางปกับโรเบิร์ตจะมีการออกทุดง
ตามที่มีการให้ข้อมูลเปิดเผยเอาไว้ไหม
ถ้าเกิดว่าออกทุดงเนี่ยจะออกตอนกี่โมง
ก็ได้รับคำตอบไม่แน่ชัดน่ะ

ไหนตอนแรกบอกจะปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดนะฮะ

แต่เมื่อกี้ไม่เห็นรองเท้านะแต่เห็นเหมือนมือเนี่ยกำลังหยิบรองเท้าสวม

ก็เนี่ยคือตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเอ๊ะสรุปแล้วจะออกทุดงตอนกี่โมงยังไง
แต่ทีนี้คุณเนี่ยนักข่าวของเราเพิ่งรายงานมาเลยเมื่อกี้นะ
บอกว่าปอกับโรเบิร์ตเนี่ยจะเดินทุดงขึ้นเขากระโจมตอนสี่โมงเย็น

วันนี้ค่ะถามว่านักข่าวกลับไหมไม่กลับแล้วค่ะ
ปักหลักรออยู่เลยค่ะรออยู่ที่หน้าที่สถานปฏิบัติธรรมนี่แหละ

ดูซิว่าสี่โมงเย็นจะได้เห็นภาพอะไรไหม
แต่ตอนที่นักข่าวของเราอยู่ที่หน้าสถานปฏิบัติธรรม

ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้บอกว่าที่ทางสถานปฏิบัติธรรมเขาปิด
เขาไม่ให้บุคคลภายนอกแล้วก็ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปข้างใน
เอาจริงชาวบ้านเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีอะไรหรือเปล่าล่ะ
ทำไมถึงไม่ยอมให้นักข่าวเข้าไปไม่ยอมให้บันทึกภาพ
แต่ยังไงก็ตามนักข่าวก็ได้ภาพสดมาแล้วเมื่อกี้นะฮะ
ล่าสุดเลยก็คือปอกระเบิดขอดูปอกระเบิดแล้วกันนะ
นี่คือภาพล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโอ้โห
นักข่าวของเราก็ได้ภาพมาเหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ภาพแล้วล่ะ

นึกว่าจะไม่เห็นแล้วล่ะว่าปอเบิร์ตเขาเป็นยังไง

ส่วนถ้าเดินคู่กันเดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะ
นี่ เอ๊ะไม่รู้นะ อันนี้อันนี้ได้เห็นแล้วนะครับ
ว่าเย็นนี้จะสรุปแล้วจะเดินทุดงจริงหรือเปล่า
เพราะว่าตลอดที่เราตามข่าวนี้มา
ตั้งแต่จะบวชนักข่าวนี่ก็หัวหมุนเหมือนกันนะเออ นะครับอะส่วนเมื่อคืนนี้นะฮะก็มีทีมงานของโยคีปอแล้วก็โยคีเบิร์ดเนี่ยเขา

ทีมงานนี่คือหมายถึงเจ้าหน้าที่ในวัดใช่ไหม

เพราะว่านักข่าวไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปเลย
ไม่ได้สามารถที่จะใกล้ชิดกับทั้งสอง
สองอะไรดิสองคนสองคนนี้เลย
ก็จริงนะคุณเพราะว่าตอนที่ทำพิธีบวชเองนะจะมีทีมช่างภาพของทางวัดของทางสถานปฏิบัติธรรมถ่ายทั้งภาพนิ่งถ่ายทั้งวิดีโอ ใช่นะฮะส่วนคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมานะฮะเป็นคลิปที่ทั้งโยคีปอและโยคีเบิร์ดเนี่ย
พูดถึงการปิดวาจาการปลีกวิเวกการปฏิบัติธรรม
เพื่อจะนำผลบุญผลกุศลนั้นส่งให้แก่เพื่อนเรา
เขาพูดแบบนี้เลยเพื่อนเราก็คือคุณแตงโม
ดังนั้นให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันซะหน่อยนะฮะ
ถือศีลนะครับแล้วก็เพียรภาวนานะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเรา ปิดวาจา ปิดวาจา ครับ
แล้วก็ขออนุญาตของพี่ๆสื่อทั้งหลายนะครับ
ที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้

เราต้องการบำเพ็ญภาวนาเดินทุดง

ถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธ
แต่ผมเชื่อในบุญของความดีจะถึงกับเพื่อนเราเหมือนกัน
นี่ฮะก็โยคีปอเนี่ยนะพูดคนที่สองนะฮะ
ก็บอกว่าเชื่อว่าผลของความดีบุญจะถึงเพื่อนเราก็ขอให้ทุกคน
ร่วมอนุโมทนาบุญขอให้บุญนั้นถึงกับโม
นี่เป็นคำพูดของทั้งสองคนนะครับ
นะครับก็ใส่ในลักษณะนี้แล้วก็ติดป้ายชื่อเหรอคุณนะ
ติดป้ายชื่อไว้ใช่ไหมนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะพอคลิปนี้ออกมา
ปรากฏว่ายังไงล่ะคุณ

เรื่องราวต่างของโยคีปอและโยคีเบิร์ต
ปรากฏว่าเป็นดราม่าทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ที่ออกมาพูดออกมาบอกว่าจะปิดวาจา
ปลีกวิเวกขอปฏิบัติธรรมนะครับ
และทีนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียล

ใช่ค่ะเพราะว่าทุกคนก็จับตารอดูนะ
ว่าในคืนแรกการทำวัดเย็นการนั่งสวดมนต์จะเป็นยังไง
ใช่นะฮะหลายคนก็ดูเรื่องของการปฏิบัติธรรมของเขานะฮะ

กลับไปเมื่อวานตอนเย็นอีกสักนิดหนึ่ง
มีการนั่งสวดมนต์ทำวัดเย็นใช่ไหม

ร่วมกับพระและผู้ถือศีลภายในห้องโถง
ของธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ก็อย่างที่ทราบกันอยู่ว่า
ชุดหรือว่าเครื่องแบบของทั้งสองคน
ก็จะเป็นชุดสีกรักแบบนี้สีเปลือกมังคุดแบบนี้
ก็นั่งยกมือไหว้อยู่ฝั่งขวาของห้องนะครับ

สีหน้าเนี่ยลักษณะคล้ายมีความตั้งอกตั้งใจในการสวดมนต์นะฮะ
และสังเกตได้ว่ามีบางคนที่ถือบวช
โดยสวมชุดสีกรักเหมือนกับปอแล้วก็โรเบิร์ตอยู่อีกหนึ่งคน
แต่คนนั้นไม่ได้โกนศีรษะ
ขณะที่คนอื่นนุ่งขาวห่มขาวนะฮะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นแม่ชีแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมผู้หญิงนะครับ
คืนแรกของการถือศีลปฏิบัติธรรมในสานะโยคีของปอและโรเบิร์ต
มีรายงานนะครับว่ามีทั้งที่นอนแล้วก็ที่พักที่ติดแอร์ด้วย
เพราะจากการเฝ้าตรวจสอบของทีมข่าว
พบว่ามีรถกระบะบรรทุกเครื่องปรับอากาศ
ขับเข้าไปภายในธรรมสถาน

หรือว่าเพิ่งจะไปติดแอร์หรือว่าไง
แต่ตอนแรกคุณก็รายงานเองไม่ใช่เหรอว่า
เขาจะไม่ใช้อะไรนะไม่ใช้ไฟไม่ใช้น้ำ
คือเหมือนว่าจะเป็นการอยู่ที่แบบลำบากเพื่อฝึกตน

แต่ดูจากสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้แล้ว
สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ดูค่อนข้างจะใหญ่โตโออ่าเหมือนกัน
ก็คือดูเหมือนกับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
เอางี้คุณผู้ชมดิฉันจะให้คุณผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิด

คือมันมีภาพที่เห็นเป็นรถตู้หรูเนี่ยขับเข้ามา
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันที่สิบห้ามีนาคม

เช้าของวันที่สิบหกมีนาคมเนี่ยนะคะ
นี่นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้วค่ะ ครับ
เช้าของวันที่สิบหกเนี่ยเจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีเนี่ย
รถตู้เข้ามาที่สถานปฏิบัติธรรมอีกรอบหนึ่ง
แล้วนอกจากนั้นนะคุณผู้ชม
ก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักพุทธนะคะ
ขับรถตู้เข้ามาที่สถานปฏิบัติธรรมตอนเย็น
ทำไมเจ้าหน้าที่จากสำนักพุทธเนี่ย

ว่าปอกับเบิร์ตเนี่ยเขามาบวชจริงหรือเปล่า

ใช่ค่ะแต่ถามว่าเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเข้ามาได้ไหม
เข้าไม่ได้เอาทำไมล่ะ
ในเมื่อสำนักพุทธก็ต้องดูแลสถานปฏิบัติธรรมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะ
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับทางสำนักพุทธ
เออก็ถือว่าไม่สามารถทำให้
เหมือนกับไม่ได้อยู่ในการดูแลของทางสำนักพุทธ
สำนักพุทธก็เลยจะเข้าไปตรวจสอบตรงสถานที่นี้เข้าไปไม่ได้
เออชาวบ้านบอกแบบนี้นะ
เขาบอกว่าคือจริงรู้กันมาสักสองสามวันแล้วแหละ
ว่าทางปอกับเบิร์ตจะมาบวชโยคีพรามที่นี่

เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ปกติเขาจะห้ามคนข้างนอกไปยุ่มย่าม
เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรข้างในแล้วอยู่แล้ว

เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าจะมีพวกแบบดาราคนดังเอาขับรถหรูเข้ามา
มาทำบุญในสถานปฏิบัติธรรมนี้บ่อยนะคะ
ถือว่าสารปฏิบัติธรรมนี้ก็เป็นสาขาของวัดท่าไม้นะครับ
ประตูเนี่ยก็ปิดมิดชิดเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ